คุณผู้ชมครับเจาะสนามการเมืองในคืนนี้นะครับ
หลังจากที่รัฐบาลนั้นทำงานมาได้ครบหนึ่งเดือนครับ
ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งเดือนที่มีความท้าทายสารพัดครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคม
รวมไปถึงเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ปัญหาเหล่านี้จะผ่านพ้นไปได้หรือไม่

สำหรับรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินติดตามจากรายงานครับ
ที่ยังดูเลือนลางไม่มีความชัดเจน
ทั้งเรื่องที่มาของแหล่งเงินว่าจะเอามาจากไหน
แจกได้เมื่อไหร่แจกและใช้อย่างไร
ใครจะได้บ้างซึ่งทุกอย่างยังคลุมเคลือ
บาททำได้แน่นอนแหล่งเงินมีแน่นอน
นะครับแต่ขอเวลานิดนึงว่าเดี๋ยวจะชี้แจงให้ทราบว่าแหล่งเงินทั้งหมดมาจากไหน
ก็คงไม่เกินเดือนหนึ่งหรอกครับแน่นอนครับ
ปัจจุบันนี้เดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวมีความไม่ชัดเจน
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็หาว่าผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอีก
แล้วก็มีผลกระทบในวงกว้างน้อยที่สุด
นี่ยังไม่นับรวมปัญหาสังคมและความปลอดภัย
ในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ที่ถาโถมเข้ามาเป็นระลอก
ไม่ว่าจะเป็นการยิงตำรวจตายกลางงานเลี้ยง

การกราดยิงในห้างสรรพสินค้ากลางเมืองหลวง
และล่าสุดคือการเร่งช่วยเหลือแรงงานไทย
ที่อยู่ท่ามกลางสมรภูมิสงคราม
ระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส
ที่ได้รับเสียงตำหนิอย่างมาก

ทั้งที่เป็นสถานการณ์เดิมพันชีวิต
ของแรงงานไทยนับพันคน
แม้จะเจอปัญหาสารพัดรุมราว
แต่แก่นำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทย
ยังคงเคลมว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ผลงานรัฐบาลเป็นชิ้นเป็นอัน
หลายนโยบายช่วยเหลือประชาชนแบบทันควัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดราคาพลังงาน
ค่าน้ำค่าไฟการพักหนี้เกษตรกร

พร้อมกับดึงนักลงทุนเข้ามา

ของคนไทยที่ซ่อนอยู่
อย่างไรก็ตามรัฐบาลมั่นใจอย่างยิ่งว่า
นโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท

และมอบหมายให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรี
ช่วยคังเป็นโต้โผล่โครงการนี้

ที่มองว่าสุ่มเสี่ยงต่อความหายนะ

ของจตุพรพรมพันธ์ที่บอกว่า

ควรไปเยี่ยมนายบุญทรงเตริยาพิรม

แล้วสอบถามโครงการรับจำนำข้าว

เพราะตัวเองได้เจอกับทั้งคู่

ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดที่สุดในชีวิต
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน